เชิญท่านขจิตชัยนิคมครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย
เรื่องที่ผมจะหาลือนี้ เป็นเรื่องสำคัญมากครับ

ผมเป็นครูอาจารย์มาครับ ผมเกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษา
ตั้งแต่ประถมมัธยมและมหาวิทยาลัย

ผมเป็นผู้แทนประชาชนเป็นเจ้าของประเทศนี้ด้วยครับ
ผมไม่อยากให้เหตุการณ์มันร้ายแรงเกิดขึ้น

หลายคนได้ติดตามก็คือ
มีการชุมนุมของนักศึกษา

ขยายไปถึงโรงเรียนมัธยม
ผมอยู่ในประเทศนี้มานานครับ

วันมหาวิปโยค
เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญทางการเมืองครับ
ระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยเหมือนวันนี้แหละครับ
ต่อมาอีกสิบเก้าปี
ประท้วงครับ ผมเจอกับ
เหตุการณ์พฤษภาธมิฬ

ท่านประธานครับ ขอประท้วง ไพบูลย์ ท่านท่านท่านกจิตรอแป๊บนึงครับผมผมกำลังหารืออยู่นะครับ
แล้วต่อมาวันนี้
ผ่านมา ยี่สิบ เดี๋ยว

ผมไม่ทราบว่าท่านภัยบูลประท้วงอะไร
เพราะว่าหารือสั้นๆก็จบ

ไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ขออนุญาตประท้วงในประเด็นที่ท่านปรึกษาเรือนะฮะ

พาดพิงไปในลักษณะที่ว่า

ผมคิดว่าการที่ท่านใช้โอกาส

อนุญาตให้หารือแล้วก็มากล่าวในลักษณะในเชิงที่ผมว่าไม่เหมาะสมนะฮะ
ดังนั้นก็ไม่อยากจะให้ท่านไป ดำเนินการอย่างนี้ครับ
ขอให้ท่านถอนไอ้คำว่าเผด็จการในตอนนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวท่านครับผมผมผมเปลี่ยนก็ได้ครับ
อยู่ในจะเปลี่ยนผ่าน เอาตรงใจท่านครับผมไม่มีเจตนา ท่าน
ผมผมขออนุญาตชี้แจงนิดเดียวนะครับคงไม่ถึงขนาดให้ท่านกจิตถอนคำพูดเลยครับ
แต่ว่าผมขอเตือนท่านกจิตว่าขอให้ใช้คำพูดที่มันเหมาะสม

ครับครับครับได้ครับขอขออภัยท่านไพบูลย์นะครับ
ที่มันกระทบใจท่านนะครับ ผมก็กับท่านก็เป็นเพื่อนกัน
ผมผมมีเจตนาไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์มหาวิปโยคขึ้น
ผมดีใจที่ท่านประธานอยู่เป็นประธานของฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้
ผมดีใจที่ท่านนายกประยุทธ์ ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยผู้หลักผู้ใหญ่ท่านรอง
นายกอยู่ที่นี่หมดครับ ท่านประธานครับ
ด้วยประสบการณ์ของผม ผมคิดว่า
เหตุการณ์ถ้าฝ่ายบ้านเมืองหรือฝ่ายมีอำนาจ
ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีดูแลทหารอยู่ แล้วดูแลตำรวจอยู่
เวลานี้มีมีเสียงร้องจากมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยว่าตำรวจเข้าไป
โดยโดยไม่ควรจะเข้าไป สิ่งนี้ผมคิดว่าจะเกิดขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นครับ แล้วก็ผมฝากเตือนไปยังท่านนายกประยุทธ์นะฮะ
ท่านอย่าประมาทนะครับ ผมฝากท่านว่าอย่าให้เหตุการณ์
กระทบระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับนักศึกษาแล้วกับประชาชน
ได้นำไปสู่เหตุการณ์ซึ่งเกิดความเสียหายกับประเทศชาติ
ไม่ใช่ว่า ใครจะอยู่ได้สภานี้ก็อยู่ไม่ได้ครับถ้าเกิดเหตุการณ์นั้น รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ครับท่านประยุทธ์ก็อยู่ไม่ได้ครับท่านต้องนับถอยหลังไปเลยครับ
ในความเห็นของผมนี่ท่านต้องนับถอยหลังสามเดือนไปแล้ว
นักศึกษา แล้วครูในชนบทวันนี้ก็แต่งดำแต่งอะไรมา
เสร็จแล้วพระสงฆ์ในพุทธศาสนาคลื่นวิทยุ ดี เอ็ม ซี
ของฝ่ายธรรมกายก็อยู่ไม่ได้
คลื่นวิทยุหลวงตามหาบัวของฝ่ายธรรมยุทธ์ก็อยู่ไม่ได้

พูดถึงว่าความเสียหายมันเกิดขึ้น

กลัวเหตุการณ์นี้ครับ ผมฝากไว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ครับ
ว่า ท่านนายกอยู่นี่ต้องสัญญาว่า
จะไม่เกิดการเข่นฆ่าประชาชนขึ้นในประเทศนี้อีกครับ

เชิญท่านนายกครับท่านนายกชี้แจงครับ
กลับเรียนเพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ

ตลอดจนบรรดานิสิตนักศึกษาทุกท่านด้วยนะครับ

เข้าใจถึง ความตั้งใจของท่าน

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำอย่างเต็มที่คือ

เพราะฉะนั้นการดำเนินการต่างเป็นไปตามกฎหมาย
บางครั้งเนี่ยเราก็ยังไม่ดำเนินการตามกฎหมายด้วยซ้ำไป
เพราะว่าจริงแล้วมันมีความผิดอยู่พอสมควรนะครับ
ผมก็เป็นกังวลกับเด็กเหล่านี้อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
อาจจะถูกชักชวนอาจจะถูก ปลุกมาโดยการฟังความข้างเดียว
ผมก็อยากจะกลับเรียนว่าขอให้นิสิตศึกษาทุกคน

ช่วยกันกรุณาฟังข้อมูลต่างๆที่รัฐบาลได้แถลงออกไป
แล้วก็เลือกเลือกฟังดูนะครับว่าจะเชื่อทางไหนอะไรกันยังไง
ผมไม่ต้องการที่จะให้ไปทางใดทางหนึ่งทั้งสิ้นนะครับ
เว้นเสียแต่ว่ามีบางฝ่ายที่ต้องการให้ไปทางใดทางหนึ่ง
สิ่งที่เป็นกังวลก็คือกับเขาก็คือว่ากฎหมายเนี่ยนะครับมันมีมันมันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไม่ว่าจะวันนี้วันหน้าต่างนี่ผมไม่ได้ขู่นะครับ
หลายอย่างก็ถูกดำเนินการอยู่ในคดีความทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเมื่อปีห้าสามปีห้าเจ็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ยังเป็นคดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะสีไหนก็ตาม
ที่ผ่านมาปีหนึ่งสี่ปีหนึ่งหกมันก็อีกเคสหนึ่งกรณีหนึ่งนะครับ
ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ทำแบบนั้นที่ทำให้เกิดเงื่อนไข
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีเรื่องเดียวที่มันเกิด
ห่วงอนาคตของคนเหล่านี้มากกว่าผมไม่ได้
โกรธเด็กๆหลานๆลูกๆเลยเพราะเขาเป็นผู้ที่มีแรงกระตุ้น
มีพอสมควรนะครับเด็กรุ่นใหม่เราจะต้องใช้ให้เกิดทำให้เขาเกิดประโยชน์สูงสุด
ผมไม่ผมไม่ได้เคยสั่งการว่าต้องไปปะทะไปอะไรต่างมัด
ทุกครั้งเนี่ยทุกคนผู้ชายทุกคนไม่เคยสั่งการอย่างนั้นเลย
เว้นแต่การป้องกันตัวเองเท่านั้นเองนะโดยที่จะต้องใช้มาตรการที่เบาที่สุด
นะเพราะฉะนั้นก็เห็นใจเจ้าที่ด้วยนะครับถ้าเขาไม่ทำเขาก็มีมีความผิดเรื่องการละเว้น
การปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายท่านต้องช่วยคิดแบบนี้ทั้งสองทาง
ท่านโทษแต่ฝ่ายรัฐบาล นะผมไม่โทษผมยังไม่โทษฝ่าย นักศึกษาเลย
แต่ผมอาจจะต้องกล่าวถึงคนที่ไปนำสิ่งเหล่านี้ออกมาเนี่ยผมคิดว่าอันตรายที่สุดเลยนะ
แล้วก็อนาคตเขาก็จะหมดไปในวันหน้าด้วยคดีอาญาด้วยต่างๆเพราะฉะนั้นผมกราบเรียนแค่นั้น
ไม่อยากให้มันเกิดผลกระทบแรงที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกจริงๆนะหนึ่งสี่
ก็เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งหกก็เป็นตัวอย่าง แล้วมาห้าสามนั่นก็ตัวอย่างอย่างใหญ่โต
แล้วหลายคนก็เข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็ห้าเจ็ดก็อีกนะไม่ว่าจะฝ่ายใดทั้งนั้นแหละครับ
ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แล้วขณะนี้ที่ผมต้องเตือนก็คือว่า
ได้มีการนำในเรื่องของการ ในการหมิ่นสถาบันเข้าไปขับเคลื่อนด้วย
ไหมล่ะครับ ท่านยอมกันไหมถ้าท่านยอมผมก็โอเคละ
ผมก็ก็ถ้าท่านเห็นว่ามันถูกต้อง ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ก็จำเป็นต้องเรื่องกฎหมายว่ากันไป อย่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ
ผมขอโดยเด็ดขาด ผมคิดว่าสภาแห่งนี้เป็นสภา ที่ที่เคารพสถาบัน
สสทุกคนผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นกรุณาอย่าทำโดยเด็ดขาดนะครับ
ผมไม่ได้หมายความว่าใครทำไม่ทำแต่ผมบอกอย่าทำโดยเด็ดขาด
ถ้าไปสู่ตรงนั้นแล้วก็มันจะเกิดเรื่องขึ้นมาอย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้นี่แหละ